ในช่วงเวลานี้นะคะนอกจากภาครัฐค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรมธนรักษ์แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
พยายามที่จะหาธนบัตรรวมทั้งเหรียญที่ระลึก
ในหลวงราชการที่ เก้า ออกมาให้ประชาชนจ่ายแลกแล้วนะคะ
บรรดานักสะสมต่างๆก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้เช่นกันนะคะ
นักสะสมเหรียญและธนบัตรที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะได้นำธนบัตรรวมทั้งเหรียญที่ระลึกนะคะ
ออกมาจ่ายแลกให้กับประชาชนที่ต้องการจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ซึ่งราคาก็แตกต่างกันออกไปค่ะ
เหรียญและธนบัตรที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่
เก้า ถูกนำมาวางไว้ให้ประชาชนที่สนใจได้แลกซื้อ
เพื่อที่จะเก็บสะสมที่บริเวณทางขึ้นบันไดประตูศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร
โดยเหรียญและธนบัตรดังกล่าวนะคะ
เป็นของนางสมจิตพิลึกอายุห้าสิบปีค่ะ
เป็นนักสะสมเหรียญและธนบัตรเก่าของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีตั้งแต่ราคา หนึ่ง บาทไปจนถึง สิบ บาทนะคะ
แล้วก็มีธนบัตรใบละสิบบาทถึงใบละ หนึ่งพัน บาท
แบ่งเป็นรุ่นต่างมากมายด้วยค่ะ
นางสมจิตบอกว่าสะสมเหรียญแล้วก็ธนบัตรรุ่นเก่าๆไว้เป็นจำนวนมากนะคะ
โดยในช่วงนี้เห็นว่าประชาชนทั่วประเทศมีความต้องการที่จะสะสมเหรียญ
แล้วก็ธนบัตรของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตัดสินใจค่ะ
นำมาวางจำหน่ายนะคะเพื่อเป็นการเป็นการแบ่งปันให้กับประชาชนที่ต้องการ
แลกซื้อไปเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึก
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์นะคะ

ขึ้นอยู่กับความต้องการและความหายากของเหรียญและก็ธนบัตรรุ่นต่าง
เช่น ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ด้านหลังเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะคะ
แลกในราคา หนึ่งพัน บาท
ส่วนธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะด้านหลังเป็นรูปเรือสุวรรณหงษ์นะคะ
แลกในราคา สองพันเก้าร้อย บาท
ขณะที่เหรียญมีราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทขึ้นขึ้นไปค่ะ